ดูเรื่องของอุบัติเหตุสลดบ้างนะคะเกิดขึ้นกับนักร้องหนุ่ม
ขณะที่เขาเลิกงานแล้วก็ขับรถกลับบ้านโทรศัพท์คุยกับแฟนสาว
แล้วก็ตัดสายไปเนี่ยนะคะปลายสายได้ยินเสียงดังสนั่นค่ะ
ก็เลยรู้ข่าวร้ายว่าตัวของนักร้องหนุ่มเนี่ยขับรถไปชนอัดเสาไฟฟ้า
จนเสียชีวิตนะคะติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เสียงร้องเพลงรักของนายอัครชัยมั่นนวลหรือไอซ์
นักร้องนำวงดนตรีชื่อดังอเมซอนของเมืองนครสวรรค์
ยังคงติดหูคนใกล้ชิดและกลายเป็นความทรงจำตลอดไป
ไอซ์ต้องจบชีวิตลงด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี
จากอุบัติเหตุขับรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าตกข้างทางเสียชีวิตทันที
เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเขาท่าพระ

ทันทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำร่างขึ้นมา
เสียงร้องไห้ดังระงมเพราะอุบัติเหตุค่อนข้างรุนแรง
และทุกคนก็ไม่คาดคิดเลยว่าหลังจากคุยกันครั้งสุดท้ายเพียงไม่กี่นาที
กลับต้องมาเจอเรื่องเศร้าแบบนี้
เพื่อนผู้เสียชีวิตเล่าว่าหลังไอซ์เสร็จจากงานร้องเพลงในอำเภอมโนรม
เขาได้ขับรถมาหาเพื่อนที่ร้านอาหารในตัวเมืองชายนาฏ
ก่อนขอขึ้นไปแจมร้องเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนั้น
ในเพลงแฟนเก่าของวงลามนูลก่อนจะขอตัวกลับ
จากนั้นประมาณ ยี่สิบ นาทีแฟนสาวของไอซ์โทรศัพท์มาหา
และเตือนให้ไอซ์ขับรถกลับบ้านดี
ไม่นานแฟนสาวก็ได้ยินเสียงดังก่อนที่สายจะตัดไป
ซึ่งในทีนี้พอน้องเขา กลับบอกเรากลับบ้านเนี่ย แฟนเขาโทรมา ซึ่งแฟนเขาโทรมา
เราไม่เจอ เราไม่เจอเราไปเจออีกเคสหนึ่ง ใช่ ไม่ไม่ใช่น้องไง ผมคิดว่ามันคงจอดนอนในปั๊มแล้ว
มันมันพูดอะไรไม่ออกครับมัน น้องคนหนึ่งอะที่เราเรารู้จักแล้ว
มันคุกคีมันอ่ารู้นิสัยใจคอนิสัยดีด้วยน้องนิสัยดีเป็นนักร้องอ่า
เป็นคน มีเขาเรียกอะไรนะ อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ไม่เคยก้าวร้าว

ทำให้ครอบครัวและเครือญาติรวมทั้งเพื่อนๆต่างร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้า
แม่ของไอซ์เปิดใจทั้งน้ำตาว่าลูกชายเป็นเด็กดี

และช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวมาโดยตลอด
ไม่คาดคิดว่าก่อนที่ลูกชายจะออกจากบ้านไปทำงาน
จะเป็นวินาทีสุดท้ายที่ได้พูดคุยกับลูกชาย

ว่าลูกกลับยังก็ยังไม่กลับ
ว่าเป็นรถมีอุบัติเหตุแต่ไม่เห็นรถเก๋ง
เห็นแต่ตำรวจนิ้งก็คิดว่าคงไม่ใช่
ก็เลยวนไปนู่นสารกลางนู่นแล้วก็บอก แฟนเขาบอกเจอแล้วเจอแล้ว
ทุกอย่างทำให้แม่หมดซื้อของให้แม่ทุกอย่าง

แม่รักลูก ให้ลูกหลับให้สบายไม่ต้องห่วงแม่
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุครั้งนี้
กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคนในครอบครัว
และไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำรอยกับใครอีก